กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาท่านท่านประธานสภา
ที่เคารพ ผมนิยมเวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับผมได้แปล
ญัตติ ปรับลดของกระทรวงวัฒนธรรม ห้าเปอร์เซ็นต์ จากเงินงบประมาณ
รายจ่าย สี่พันสองร้อยแปดสิบแปด ล้าน ตัวเลขกลมๆอะ ความจริง
ผมเป็นคนให้ความสำคัญมากในเรื่องวัฒนธรรม
ออกมาพูดเนี่ย มาจะมาตัด หรือมาปรับลดอะไรก็แล้วแต่
จาก สี่พันสองร้อยแปดสิบแปด ล้านเนี่ย
ซึ่งถ้าห้าเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณสองร้อยล้าน ผมปรับลดด้วยความเศร้าใจ
ท่านประธาน สังเวชใจด้วย
เพราะกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย ไปดูเรื่องงบประมาณ
เป็นกระทรวงเกรดท้ายไม่ใช่เกรดซีนะ
ถ้ามันจะมีแซดมันอาจจะเป็นแซดเลย ในความเป็นจริงแล้ว
กระทรวงวัฒนธรรมเป็นกระทรวงที่ต้องมีบทบาท ต่อจิตใจของมนุษยชาติมากที่สุด
จะไปประเทศใดๆก็ตาม จะอยู่ภาคใดก็ตาม
สัญลักษณ์นั่นคือวัฒนธรรมของชนชาตินั้นของฝั่งนั้น
บ้านผมสกลนครมีชน มีชนชาติซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์จริงๆนะ
ถึงขนาดเจ็ดแปดเผ่าพันธุ์ ท่านประธาน ผมไปทางใต้บ้านท่านประธาน
ผมก็ยังต้องหา กลุ่มเผ่าพันธุ์ที่เขามีวัฒนธรรมที่ชัดเจน
ผมไม่ได้ต้องการไปดูอย่างอื่น แต่ที่ผมบอกว่าเศร้าใจคือ
ในมาตรายี่สิบสามนี่กระทรวงวัฒนธรรม ผมนี่ยังไม่ทราบด้วยซ้ำไปว่า
รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมมานั่งอยู่ที่นี่หรือเปล่าบางครั้งน่ะ
จากที่เขามาสู่สภางวดนี้สองปีกว่านี่
อันนี้แสดงให้เห็นว่าสภาเรานี่ ไม่ได้เห็น วัฒนธรรมของไทย
หรือกระทรวงวัฒนธรรมมีบทบาทอะไรเลย
ผมเนี่ยนั่งรอเฝ้า เฝ้ารอว่า เมื่อไหร่จะมีโอกาสได้พูด
ในงบประมาณส่วนนี้ผมตัด ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัดด้วยความเศร้าใจ
ผมจะบอกว่าตัดด้วยความเศร้าใจไม่อยากตัดสักบาท
เพราะผมไปดูเรื่องงบประมาณแล้ว
บังเอิญว่ากระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยให้บทความสำคัญก่อแก่สำนักงาน
ประหลัดกระทรวงมากพอสมควร ส่วนหน่วยงานอื่นแล้วเห็นร้อยสองร้อยล้านนี่
ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ที่สำคัญน่ะ เป็นที่ทราบกันว่า
บังเอิญผมมาเห็นในการเขียนไว้ในโครงการนโยบายนี่
บอกว่า นโยบายด้าน แผนด้านศิลปะศาสนาและวัฒนธรรม
ที่ได้รับการบริหารจัดการ
อยู่ในสังกัดของสำนักงานประหลัดกระทรวง

เอาไปทำอะไรเงินสองร้อยกว่าล้าน
ผมเห็นแต่แรกแล้วกระทรวงวัฒนธรรมได้เงินสี่พันกว่าล้านนี่
ผมจึงบอกว่าผมออกมาพูดด้วยความเศร้าใจ
ที่ สภาเราเห็นบทบาทของกระทรวงวัฒนธรรมน้อย ที่สุด

แต่ผมกลับมองว่า กระทรวงวัฒนธรรมนี่ควรต้องมีบทบาท
เพราะเป็นเรื่องเข้าไปสู่จิตใจของคนของมนุษย์มากที่สุด
ไปบ้านเมืองไหนที่ผมบอกแล้วว่า ถ้าไปดูมองในลักษณะของ คนมีวัฒนธรรม
เราจะดูออกว่าเขาเป็นชนเผ่าไหน
ผมไปดูในอันสุดท้ายนี่
ของสำนักงานปลัดกระทรวง ท่านไปเขียนว่าค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ
วัฒนธรรมสัญจรส่งเสริม การเรียนรู้ด้านศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม
สิบล้านครับ เงินสิบล้านท่านประธาน
ไม่เท่าเงินทอนของหน่วยงานบางหน่วยงานอันนี้พูดจริงพูดอย่างนั้นนะครับ
มันถึงเดินไม่ออก มันเดินไม่ออก ยิ่งในกรมการศาสนาเนี่ย
ประเทศไทยมีศาสนาตั้งหลายศาสนา ซึ่งกรมการศาสนาต้องดูแล
เข้าไปส่งเสริม แต่ท่านประธานรู้ไหม การตั้งงบประมาณให้สองร้อยล้านนี่
ผมไม่รู้ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร เพราะงั้นจิตใจของเด็ก
ของมนุษย์ทุกวันนี้ มันถึงโหดร้ายทารุณ
เพราะ เขาจิตใจที่ไร้คุณธรรม อันนี้ล่ะกระทรวงวัฒนธรรม
ต้องเข้าไปจับเลยในประเด็นนี้ ผมจึงกราบเรียนท่านประธานว่า
กรมศาสนาวันนี้ไม่มีใครพูดถึงเลยเพราะบทบาท
รัฐบาลก็ดีสภาเราก็ดี
ให้ความสำคัญน้อย เห็นไหมในอันสุดท้ายนี่นะ
ในกรมการศาสนานี่เขียนไว้ค่อนข้างดูแล้วก็เศร้าใจ
นะบอกเงินอุดหนุนการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม
ให้เด็กเยาวชนและประชาชน สามสิบล้าน นี่แหละเงินนี่คือบทบาทสำคัญ
ทำยังไงจะเอาใครไปส่งเสริมพัฒนาจิตใจของเด็กและเยาวชน
เด็กคืออนาคตของชาติท่านประธาน แต่วันนี้เรามองให้ความสำคัญ
สามสิบล้านทั้งประเทศ ทั้งเผ่าพันธุ์เลยนะท่านประธาน
ผมจึงบอกว่ากรมการศาสนาวันนี้ซึ่งจะเป็นไปผู้มีบทบาท
ในการสร้างหลักฐานสร้างจิตสำนึกให้กับเด็กเยาวชน
ได้เงินทั้งปี สามสิบล้านอะ แถมถูกตัดด้วยสามล้านอะ
ความจริงกรรมติการต้องเสริมให้เลยไม่ต้องตัด
ส่วนนี้ ไปตัดทำไมสามสิบล้านยังตัดอยู่ โดยความเคารพครับ
บ้านผมสกลนครนครพนมมีสิ่งที่ ประชาชนทั้งประเทศ
ให้ความสำคัญคือองค์พระธาตุพนมและพระธาตุเชิงชุม
สิ่งเหล่านี้ ผู้ที่มีบทบาทคือสภาวัฒนธรรมของแต่ละจังหวัด
เข้าไปมีบทบาทส่งเสริมเลยแต่ สภาวัฒนธรรมวันนี้
ไม่ว่าจังหวัดไหน ไม่ว่าจังหวัดไม่ว่าอำเภอไม่ว่าตำบล
เป็นเพียงนามธรรม ท่านประธานเป็นนามธรรมจริงๆ
คนเข้ามาก็มาลำมากอยไปนะ บางทีไปประชุมบ้างไม่ประชุมบ้าง
ห้าเดือนประชุมที นี่คือการขาดความใส่ใจในวัฒนธรรม
ขอบคุณมากท่านประธาน ครับ ขอบคุณนะครับ เอ่อ
ยังไม่จบนะครับขอชื่อใหม่มาอีกท่านหนึ่งฮะ
ทัพพิภพลิ้มจิตรกรขอเชิญนะครับ